รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เกลียดรับคำแนะนำนำควรรับคำแนะนำ
รับคำแนะนำเข้าไปได้

มองตากูรัก จับตัวกูหลง
ใจเป็นของกู กายเป็นของกู
อุ้ย ทำไมมันขาวอย่างนี้เว้ย
มึงดูเนินหน้าอกสิวะ

บาง

เปิดเลยเปิดสิเปิดสิ

ทำ

แกนั่นแหละ ไอ้หมอผีลามก
หมอผีหลอกลวง

ไหมเนี่ยโดนไหม โดนสิวะเต็มๆเลย ไม่เป็นไร
พ่อมึงเนี่ย เป็นหมอผีจริงเปล่าวะ

อมึงนี่เขาต้องมีของดีสิวะ

ทำไมเขาไม่สอนมึงบ้างวะ
มึงจะได้ตั้งสำนักเองนะ

ฮะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย

กูเนี่ยถ้าถอดเสื้อมาเนี่ยนะ

รอยสักของกูเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลย

เฮ้ย เพราะกูเก่งอยู่แล้ว ไม่รู้ เรื่อง ใช่นี่ ฮ่าฮ่าหน้าตามึงเนี่ยเหมือนไม่เชื่อกูไม่มีปัญหา อยู่ใน สาย เลือด กูไม่เชื่อ
เอาวิชาเอาคาถาสั้นๆ

เอา จริงนะจริงนะจริงนะ เอาเอาเอา เฮ้ย

เอ๊ะ สุขโทดีกว่านะ
เอาไม่เอาเสากลับมาโทรดีกว่าเนาะ ไม่เอา
ไม่เอาวันเสาร์ก็กลับมาโทรอีก
กูว่ามึงไลน์ไปก่อนไหม

มึงถึงไม่สอนมึงอะมึงติงตอง

เขาถึงได้มองข้ามหัวมึงไปสอนไอ้นั่นไง
ใคร ใครมันจะเหนือกูไอ้ปัง

หรือผี

ยันตาหนุมานเหยียบโลก ปลุกเสกแล้วจ้า
รับรองผีกลัว ผีขยาด
โทรก่อน จองก่อน ได้ก่อนไปเลยจ้า

มเดิม

คนดูแค่แปดคนเองเหรอวะเนี่ย
กูว่าถ้าขายไม่ได้ก็อย่าขายเลยว่ะไอ้ฟอย

นี่ ไอ้หยวกกล้วย
มึงคิดว่ากูเนี่ยอยากทำนั้นได้ยังไง

น้องขนมจีนน้ำเงี้ยวเขาทิ้งกู เฮ้ยโอ้โห

เฮ้ยมึงไปเปิดประตูก่อน เดี๋ยวกูมา

ไม่อยู่อะ

โอ้ยดีนะกูมาทันเวลานี่บ้าเอ้ย

เบ้าหน้านานอย่างกับหมาหงอยคอยกินข้าวแบบนั้นเนี่ย
ว่ามึงไปหาคนอื่นที่ทำให้จิตใจมึงสดชื่นกว่านี้ดีกว่า

วะ

กลืน อ้าปาก
บอแบโอเคลูก

มึงกินเหล้าสปิ้นขนาดนี้ผู้หญิงที่ไหนจะเอามึงวะ

กูง่วนเหรอวะ

ว่ากูกูไม่อ้วน
อัว

หักทีไรเมาหลับทุกที หมดกัน นี่กู
จริงๆของวันนี้ อ้าวเป็นไงมึงหายแห้งยัง โอ้โห มา

ถึงไหน

โอ้เซ็ง เออ นี่โบชัว
ฟิตเนสที่มึงอยากได้ กู

ล้อเล่น ไม่ได้เว้ยน้อง firm
โอ้โห ค่าสมัคร

เฮ้ยโอ้ยลงเลยวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยลงเลยวะเนี่ย โอ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย

เนี่ย เฮ้ย โอ้โหไอ้บ้ากลางวันแสกๆก็ ฟ้าผ่า ตายหรอก โอ้ ย มึงอะโดดเข้ามาหา

ที่นี่มันมันหล่อๆไงก็ไม่รู้อะ

ไหนๆก็มาแล้วอะ เข้าไปดูเถอะ

บอสมึงแน่ใจเหรอว่าเรากลับเหอะ

ว่าก็ดีสิสระมันจะได้เป็นของเรา

โอ้โหลุงโผล่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงตกใจหมด
เออพวกเราจะมาว่ายน้ำอะครับ
ได้ แต่ต้องกลับหกโมง
แต่ ป้ายข้างหน้าเขาบอกว่าปิดสองทุ่มนี่ครับลุง
เชื่อเหอะ กับหกโมง ดีที่สุด

เฮ้ยกูว่าที่นี่มันมันหลอนๆยังไงก็ไม่รู้ว่ะ

เสียง เสียงอะไรวะ?

ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้บอส ไอ้ยวกโอ้ยไอ้บ้า

คนนะเว้ย ใครวะ
สวัสดีครับ
มีของดีอะก็ต้องล่าผีกันหน่อยเว้ย
ไหนมึงบอกว่ามึงหล่อไงที่นี่ไง อะอยากกลับกลับไปดิ โอ้โหนี่มึงอย่าตัดโอกาสกูดิวะนี่
ไอ้ที่กูรู้สึกแปลกๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากูอาจจะได้เจอเนื้อคู่ก็ได้นะเว้ย
ของแบบนี้ใครดีใครได้โว้ย เออดิวะ โอ้โหนี่มึงจะจีบหญิงแทนกูเหรอ ไอ้หยวกกู
โอ๊ยอะไรเล่า ไม่ไหวแล้วเว้ย
ออกไป จะปิดแล้ว
ปิดอะไรครับลุง ผมเพิ่งมานะครับ ยังไม่ได้ลงสระเลย

ทำไมผู้หญิงคนนั้นอยู่ในสระได้อะ

ของ เจ้าของเหรอ?
เจ้าของขาวสวยหมวยเอ็กซ์ขนาดนั้น ขอไหว้สักรอบไปชื่นใจเถอะวะ

เฮ้ย

ไอ้ไอ้บอลไอ้ลุงช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ปล่อย ลุงโอ้ย ลุงไป

เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูลืมของว่ะกูต้องไปเอาของก่อนว่ะ

ก็ของปู่กูไงปู่กูลืมบอกไว้ที่วัด

ไอ้โง่ขาวสวยหมวยอึมขนาดนั้นเนี่ย

โอ้ยไอ้ลุงแก่ ปล่อยให้รอซะดึกดื่น
โอ้ยเดินวนเลยนักหนาวะ
แต่ไม่เป็นไร มีพี่เพนอยู่

ไหนไปไหนวะ

เอ้า หายไปไหนวะ

อเจมส์

กูไม่รู้จะหาคำด่าอะไรมาด่าคนอย่างมึงดี

แล้วยังมาบอกว่าที่นั่นมีผีอีก

แสดงว่ามึงจะไม่ไปที่นั่นอีก

ถึงแม้ว่ากูจะกลัวผีแค่ไหนนะเว้ย

จะปล่อยให้เพนสุดอึมของกูเนี่ย

กูจะพกของดีของกู
กูจะพกของดีของปู่กูไป

ไปเว้ยเพื่อน ครับ

ฮัช
ไอ้บัง เมื่อกี้มึงได้ยินไหม
ครูได้ยิน

โห มีอะไรดีไม่ยอมบอกพวกเราวะ

ให้มันสมศักดิ์ศรีพวกเราหน่อยจริงไหม

เฮ้ย โอ้โหตกใจหมดเลย

งานเนี้ยกูขอไปด้วย

พอพอ มาพวกมึงไม่ต้องปฏิเสธ

มึงพากูไปเดี๋ยวนี้เลยนะ

เออ โอ้โห เออ

เพน ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้โห
จะไม่ไหวแล้วพี่ปัง
ไม่เห็น ไปอาบน้ำด้วยกันไหมคะ?
ทิ้ง

ย

อุ้ย

โห

เข้าไปเลยเข้าไปเลย เฮ้ย พัง พัง เฮ้ย เฮ้ย

ทีนี้ พ่อลูกกันเว้ย

วันยิงยาวปากกระเป้ายิงชุบ

เฮ้ยกรรไกรตัดคอมันพ่อไม่รู้เรื่องหรอก ไงวะ โอ้โห
ไอ้พวกขี้ปอด เจอผู้หญิงแล้วฝ่อไง ทำอะไรไม่ได้มันต้องนี่โว้ย
พ่อปู่จอมขมังเวท ปึงปังปึงปัง
ตื่นเต้นทำไมวะไม่เห็นมีอะไร
นี่ ของดีของปู่กู
ถ้าเกิดว่ากูเจอผีนะเว้ย กูจะจับผีเนี่ยนะเว้ย
ฟาดฟาดฟาดฟาดเลยเว้ย แล้วมึงแบลมาจากไหน
อ้าวระดับกูจะเอามาจากไหนกูก็ไปขโมยมาสิวะ

แล้วมึงแน่ใจเหรอวะว่ามันจะได้ผลน่ะ
ไอ้บอสนี่ปู่ใครปู่ฟอยปู่ดม
จอมขมังเวทอันดับหนึ่งไม่ต้องห่วง

ไปเลยพี่สาวจ๋าพวกเรามาแล้ว
อะไร

แสดงว่าพี่เพนเคยเจอความรักที่ไม่ดีเหรอครับ

แบบ

ผู้ชายดีๆอะยังมีอีกเยอะ

อุ๊ย

ถึงผมจะไม่ใช่เค้กที่นุ่มฟู
แต่ผมจะเป็นเนื้อคู่ที่นุ่มนวล

ใส หัวใจดวงเนี้ย พร้อมมอบให้กับพี่สาวคนเดียวครับ
แล้วน้องล่ะคะ

แล้วน้องเจ้าชู้ด้วยไหม

ผู้ชายมันก็เจ้าชู้ทุกคนนั่นแหละ
เว้นพวกน้องๆ ที่น่ารักกับพี่ อ๋อ เอา

แล้วถ้าเกิดพวกเราน่ารักกับพี่ขนาดเนี้ยพี่
พี่จะเลือกเดทกับใครดีนะ
ใครอ่ะ

พี่สาวคนสวยช่วยพวกเราด้วยสิคะ
ช่วยด้วยได้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย อะไรของลุงวะทำไมต้องไล่พวกเราตลอดด้วยวะ

หกโมงเย็นแล้ว กลับไปได้แล้ว
โอ้ นี่กูรู้ละ หรือว่าลุงนั่นน่ะ

อื

น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูกูทำไมกูหนาวหนาวก็ไม่รู้ว่า

มึงจะเสียงดังทำไม

เฮ้ยบอสดิมึงอะสะกิดกูทำไมวะตกใจหมด
ที่นี่มีคนเคยถูกฆ่าตายว่ะ
เฮ้ย

นายชาลีอายุ สี่สิบห้า ปี
ถูกฆ่าปาดคอตาย

มีรูปด้วยมึงดูรูปศพดิ
พอแล้วเลิกอ่านเลยกูกลัว

มันมีรอยสัก

ชุดเหมือนลุงพาโลงนั่นปะวะ
ที่แขนขวาคนตายมีรอยสัก

มึงไม่เป็นห่วงพี่เพนแล้วเหรอ?
มึงบอกมึงมีของดีของปู่ดม

โอเพียงมุยมุยปาลีปาลีปารัตตาโอลาปนอกลดอโบเลเลลา
เฮ้ยอะไรเล่า เฮ้ย คือ

มีของดีอะก็ต้องล่าผีกันหน่อยเว้ย

ฮะฮะมึงไม่กลัวมึงเข้าไปเองเลยเหรอ แล้ว

ดม กูนี่แหละ

ชัดเลย กูว่า
เพนเนอร์ เฮ้ย เพนอะไรวะ
มีของดีเว้ย ลุยดิวะ บอย

บอกแล้วไง ให้กลับ
ก่อนหกโมง
บอกแล้วไงให้กลับ
มันกึกกึยมันกึกกึยมันกึกกึย
โอ้

พวกมึงต้องตาย
บอกแล้วไงให้กลับ
บอกแล้วไงให้กลับ

ไปเร็ว

ออกทางไหนอีกไหมครับ เอ้าอะไร

ของภาษาแล้วเนี่ยไม่รู้ทางออกอะโอ้ยจะกลับบ้านไงวะกูเออแล้วที่ซ่อนนะพี่
มีที่ซ่อนที่อื่นอีกไหม ไม่มีเวลาคิดแล้วโว้ยไอ้หยวกไป เฮ้ย เอา
เหม็นกินแล้ว
ว่าหลอนว่ะ กลิ่นหรือ
เปล่าหยวก หูย

พี่เพลงครับไม่ต้องกลัวนะครับ

นี่นะครับ ของพ่อปุดมจอมขมังเวทครับ

ผีมานะครับ ผมเนี่ยจะฟาดมันป้าบป้าบป้าบเลยครับ

เนี่ยไม่มีใครเป็นห่วงพี่เพนเท่ากับน้องฟลอยอีกแล้วนะครับ
สวมไว้นะครับ สวมไว้นะ

ขอบใจมากนะจ๊ะ น้องฟอย
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่เพนด้วยความยินดีครับ
โอ้โห มือ มือพี่เพนเย็นๆเนาะ

พี่เพนหนาวเหรอครับ งั้น รับไออุ่นจากผมได้นะครับ

อุ่นไหมครับพี่เพน อุ่นมากจ้ะน้องบอส

พี่ไม่มีวันเชื่อผู้ชายคนไหนอีกแล้ว
ใช่ครับพี่ อย่าไปเชื่อพวกมันครับ
พี่อะเชื่อน้องฟอยได้คนเดียว

อืม อืม จริงๆเหรอ

แล้วถ้าพี่เพนไม่ใช่คนล่ะ

ไม่เพนไม่ใช่คนไม่เพนจะเป็นอะไรล่ะครับ

ผี
ผู้ชายที่โกหก มึงต้องตาย พวกมึงต้องตาย พวกมึงต้องตาย
บอกแล้วไงว่ากลับก่อนหกโมงเย็น
ชายเจ้าชู้ ไอ้ผู้ชายหลอกลวง
แกต้องตาย

โมงโมงเก้าโมงโมง

พวกมึงเป็นใคร
นี่คือสุดยอดปรมาจารย์

ผีฝรั่งผีมะกอกผีละมุด

เยอะไป ดี งั้นพวกมึงก็ตายด้วยกันที่นี่แหละ เฮ้ยหยุด

พ่อหิวเหรอ

นี่ นี่ นี่ นี่ ให้รู้จักกูมั่ง

อย่ามายุ่งกับพี่พ่อนี่เลย

เป็นไง ปู่เจ๋งไหม

ไม่ได้หมูนี่แย่นะเว้ยบอกเลย บอกบอกได้เลยว่า
ถีบไม่ถึง ทำไมอะสุด เฮ้ยเฮ้ย
หยุด ไป

เป็นไง
ไอ้ผู้ชายหลอกลวง เฮ้ย
อย่าไว้ใจกูนักนะ เฮ้ย

มันยังถือมีดอยู่นะเนี่ย โอ้ น่ากลัว พ่อ

ไม่มีมีดก็โอเคนะ ไหนวะ เหม็นเหม็นเหม็นเหม็นอะไรอะเหม็นอะไรเน่าๆเนี่ย อะไรโอ้ เฮ้ยเฮ้ย

แก ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ ไอ้ผู้ชายหลอกลวง แกสมควร

ดู นี่ นี่ ดูนี่ นี่ดู นี่ นี่ นี่ นี่ต้องอย่างนี้ เออ จะได้หาย หายชัวร์ๆ เออเออ โอ้โห นี่นี่ โอ้ ด้ามเลยด้ามเลย เออมันจะได้หายมันจะได้ หาย

แต่ว่ามันเอาพระชุดใหญ่พ่อไป

เอ็งอย่ามาดูถูกพระของข้านะเว้ยไอ้ป๋อง
ของขลังของดีเนี่ยครูบาอาจารย์มอบให้มา
ของดีจะไม่อยู่กับคนขี้ขโมยนะเว้ย

จะปกป้องคนที่ดีเท่านั้น
วันนี้เล่นสาวคอสเพลย์เลยเว้ย

หน้ามึงมันคล้ำคล้ำหมองหมองๆนะเว้ย
เหมือนกับโดนมนต์ขลังอะไรมา
อยู่กับ ปี จะวนจะเวียนจะวุ่นจะวายให้ปวดหัวแต่เธอ

นี้